เหตุเกิดกันที่จังหวัดเชียงใหม่มันมาอีกแล้วครับ
สำหรับพวกโจรโรคจิตมาขโมยชุดชั้นในผู้หญิง

คือชุดชั้นในที่เขาเอาไปเนี่ยโอ้โหเขาเลือกลายด้วยนะ
จริงเหรอมีเวลาเลือกไลน์ว่าชอบแบบนั้นแบบนี้

นี่ไงคุณพูดถึงลายลูกไม้นั่นคือสเปคของคนร้ายรายนี้เลยนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครั้งล่าสุดที่คนร้ายรายนี้บุกเข้าไป
เพื่อขโมยชุดชั้นในเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม

ถ้าหากย้อนกลับไปอีกยังมีอีกภาพหนึ่งครับ
เห็นชัดกว่านี้อีกครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีนี้เอง
วันที่หกมกราคมเลยมีปีใหม่มานิดเดียว

เอาไปอีกแล้ว นั่นคือครั้งก่อนหน้านี้โอ้โห ค่ะ
อย่างที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือสองครั้งแล้วนะครับในภาพของกล้องวงจรปิด
มันบุกมาขโมยที่หมู่บ้านเจริญทรัพย์ตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ค่อยเลือกอย่างใจเย็นอย่างที่ผมบอกแล้วเลือกเฉพาะลายลูกไม้เท่านั้นด้วย
ผู้เสียหายรายล่าสุดก็คือนางสาวสายฝนพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
อย่างที่บอกติดตั้งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะคนร้ายก่อเหตุเอาไว้ได้
แล้วก็นำภาพนี้เข้าแจ้งความกับทางตำรวจหางดงให้ติดตามคนร้ายผู้ก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ จับจนได้ครับ ไปจับผู้ก่อเหตุจนได้นะครับ
ก็คือนาย นิรุธปินตาคนนี้ อายุสามสิบห้าปีเป็นพนักงานทำความสะอาด
จับได้พร้อมกับของกลาง ก็คือชุดชั้นในผู้หญิงลายลูกไม้กว่าสามสิบชุด ใช่มาเป็นชุด โอ้ยเฉพาะลายลูกไม้เลยนะ
ด้วยทั้งท่อนบนและท่อนล่าง อืมทำไมอะทำไมเขาถึงก่อเหตุแบบนี้ ฟังให้ดีฟังแล้วจะน่าตกใจ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีความชื่นชอบกางเกงในและชุดชั้นในผู้หญิงมานาน
แล้วก็ตระเวนขโมยเนี่ยเพื่อเก็บสะสม โดยจะชื่นชอบชุดชั้นในลายลูกไม้เป็นพิเศษ
และจะนำกางเกงในนี่เห็นไหมในภาพกางเกงในของผู้หญิงเนี่ยมาสวมใส่อยู่เป็นประจำ
เกงในผู้ชายไม่ใส่ ชอบใส่กางเกงในลายลูกไม้ แล้วใส่กางเกงในลายลูกไม้ของผู้หญิงแบบนี้แล้วดูสิ
ตำรวจเขาดึงลงมาเพื่อจะดูเป็นหลักฐานนะว่าทำจริงเหรอ จริงๆ แล้วใส่แบบนี้เป็นประจำใส่ทุกวัน นี่ไงหลักฐาน
แล้วนอกจากนี้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักยังพบกับกระป๋องสีขนาดใหญ่ที่ทำเอาไว้เพื่อ เป็นที่เก็บชุดชั้นในแล้วเก็บแบบเต็มกระป๋องสี
เอาจริงถ้าชอบอะไปซื้อใส่เอาไหม ไปลองฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยเขาพูดว่ายังไงบ้างฮะ

และอย่างที่เห็นหลักฐานมันอยู่ทนโทษ

ใครเป็นผู้เสียหายก็ไปดูของกลางที่
สพหางดงเชียงใหม่แล้วกันนะคะ
หรือถ้าเกิดว่าจะปล่อยไป

สิกรรมให้กันไปก็จะได้เลิกแล้วต่อกัน โหเข้าใจนะอารมณ์คุณผู้หญิงคือเวลาโดนพวกโรคจิตอันนี้ขโมยไปแล้วเนี่ย ไม่อยาก ได้คืนอะ เอาจริงๆถูกไหมใช่ไหม ถามใช่ไหม ค่ะมันไม่อยากได้แล้วอะใครจะไปเอาคืน แต่เขาคงไม่ได้ให้คืนหรอกเขาไปเป็นของกลางก็คือ ใครที่แบบว่าใช่ ค่ะแล้วนี่คือ เขาใส่ แล้วด้วย คือ ไปชี้หน่อยว่ามันใช่ของ คุณแล้วคุณโดนขโมย
ความกับทางไอ้เจ้าตัวคนร้ายคนนี้ ใช่ทำเดินคดีต่อไปด้วย